เรื่องของทุเรียนเรามาเรื่องกล้วยกันบ้างดีกว่า

เรื่องกล้วยเรื่องง่ายปลูกแล้วทำรายได้ได้ดีนะฮะ

โอ้โหขายปลีขายหน่อขายหยวกขายผลขายใบตอง

สร้างรายได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อย เอาแค่ใบตองที่ตัดไปขายนะ
สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรคุณป้าสายันสุขผาทอง
ทุกเช้าจะไปอย่างนี้เลยฮะ

แล้วพับเป็นมัดม้วนเป็นมัดเตรียมส่งขาย

คุณป้าบอกว่าที่บ้านของเธอนะที่ปรับพื้นที่นาสิบไร่ในตำบลเทวราชอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองมาเป็นสวนกล้วยหลังจากที่
แต่คุณป้าสายันบอกโอ้ประสบพบเจอกับวิกฤตราคาข้าวตกต่ำทุกปี

จนผลผลิตเรื่องของข้าวไม่ได้เลย
ทำยังไงดีเราต้องเป็นเกษตรกรยุคใหม่

จัดสรรพื้นที่สวนพื้นที่ไร่ของเรา
เอาล่ะตัดสินใจปลูกกล้วยในพื้นที่นาเดิมสิบไร่
คุณป้าสายันบอกว่าช่วงเช้าเข้าไปในสวนตัดใบตอง
สายหน่อยก็นำใบตองมากรีดใบ
ออกพับแล้วก็พับเป็นมัดมัดละสิบกิโลกรัม
รออย่างเดียวทีนี้นั่งรอนะ
กินข้าวรอฟังเพลงรอ
รอใครรอพ่อค้ามารับซื้อถึงหน้าบ้าน
ในราคากิโลกรัมละสิบบาทมีรายได้เข้าทุกวัน
วันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทครับ

ก็ทำสวนมาสิบกว่าปีแล้วก็ทำเลี้ยงส่งลูกเรียนมา
ก็พออยู่ได้ถูเฉลี่ยแล้วก็วันละสองสามร้อยก็พอได้
พอซื้อกับข้าวทำนาค่ะแล้วคราวนี้รายได้มันไม่ดี
เสียมันพื้นนามันไม่เสมอแล้วทำแล้วมันก็ไม่ได้ดี

เลยมาปรับปรุงใหม่ทำสวน

ก็คุณป้ายังบอกว่าขายหัวปลีก็ได้
ผลกล้วยก็ได้หยวกกล้วยก็ดี
นอกล้วยก็ขายได้หมดนะฮะเอามาแกงกินเอง

ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลลอยกระทงแน่นอน
คนก็มาหาซื้อใบตองไปทำกระทง

คือใบตองเอาไปทำกระทงใส่อาหารได้อีก

ห่อหมก ไปทำห่อหมกอีก
แล้วก็ทำภาชนะใส่อาหารหลายอย่างนะฮะ

คุณป้าสายันบอกว่าต้องหมั่นดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ย

มีใบใหญ่งามเหนียว
และที่สำคัญคือต้องไม่แตกง่าย

ใบบางที่ปลูกไม่ดีดูแลไม่ดี

ลมมาแป๊บนึงก็โอ้โหใบฉีกแล้ว
แล้วถ้าสมมุติว่าซื้อไปแล้วเอาไปทำกับข้าว

ใช่ใบกรอบใบฉีกใช้ไม่ได้เลย

เขากรีดแล้วมันเหนียวดีจังเลยนะฮะ
แล้วก็บอกกล้วยเป็นพืชทนแรงนะฮะ
เสียแต่ว่าช่วงนี้จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา
อย่างที่บอกมีลมกระโชกแรงเข้ามา

ใบกล้วยแตกบ้างเสียหายไปบ้าง
แต่คุณป้าก็ธนุถนอมกล้วยเป็นอย่างดี

ก็เอาแป้งไปทาเหมือนกันนะลูกครับ